ใจไฟปอ
จึงมองมนต์
เสียดายที่เกิดมาจน
เพลงที่หนึ่ง มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
คุณสุนทร ร้อง
คุณสุนทรร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
แสดงความยินดีกับพี่สุนทรและครอบครัวด้วยนะคะ

เพลงนี้ของคุณยอดรักสลักใจเจ้านายเก่า

ถ้าคุณยอดรักรับรู้ก็คงจะดีใจ

เพราะว่าวันนี้ลูกศิษย์มาเอาเพลงมาร้อง

ยิ้มหวานเลยได้ยี่สิบบาทไปโรงเรียน

จะเป็นเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท

อินโทรมาครับ

เพลงนี้รู้จักไหมครับคุณสุนทร
เคยร้องแล้วที่งานงานหนึ่งเมื่อสองสามสองปีที่แล้วครับ

กี่จุดที่เราไม่มั่นใจคะ

จะหยุดสู้รับหนึ่งหมื่นบาท

จะสู้หรือจะหยุดครับ

ตัวช่วยจาก อี ซู ซู ดี แม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
คุณสุนทร จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

นับถือใจชายคนนี้จริงใจเพชรใจเหล็กจริง
ทำไมถึงตัดสินใจไม่ใช้ตัวช่วยคะ
นึกเนื้อออกได้ตอนตอนตอนท้ายเมื่อกี้เองฮะ
กลายเป็นว่าตอนนี้นึกเนื้อได้ครบทุกท่อนแล้ว
ครับแต่มีมีบางคำบางคำเฉยๆแต่มันนึกสวนออกไปก็ได้
ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ใช้ตัวช่วย

เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สองเพลงมาครับ

ลงรถทั่วเมืองราชสีมา
ย่าโมจา ลูกมาให้ยา
ช่วยหน่อย พกความแพ้พ่าย จาก
ใต้เมื่อรักมีรอย หัวใจเงางอย กลับบ้านอีสานวันนี้
ลงรถทัวร์มหายาโม ร้องไห้โฮแม่สาวทักษิณทำพี
รักหลานกลมลวง หลอกลวงให้ช้ำชีวี
ทุ่มใจ เต็มที่ทำหัวใจพี่ปวดร้า
จากอีสานบ้านเกิดเมืองนอน สู่เมืองชุมพรสุดฟ้า เมื่อคราหน้าหนาว
ใจน้องไม่แน่ สาวสวนกาแฟทำฟาว
จริงใจเพียงเจ้า เรือรักล่มเพราะหนุ่มสวนยาง
ลงรถทั่วเมืองราชสีมา สุดเววา ใจหายเมื่อไกลสว่าง
แววเสียงเพลงแคน จากแดนอีสานเมื่อสาง
คนรักเมินห่างกลับมารักษาแผล ใจ
ร้องได้ชัดถ้อยชัดคำ

ถ้าผมบอกว่าคุณสุนทรร้องได้

ซึ่งเป็นเงินที่น่าจะพออยู่กันไปได้

จะได้ให้คุณสุนทรพักบ้าง

จะได้ซื้อจักรยานให้หลานคนละคัน

เดี๋ยวคุณพี่สุนทรจักรยานมันคันกี่บาท
ของเด็กประมาณกว่าบาทครับ เหรอ พันกว่าบาท

เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณสุนทรร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

มูลค่าสองหมื่นบาท
คุณสุนทรร้อง
คุณสุนทร ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ขอบคุณมากครับพี่บรรยา
ดีสามคนนั้นได้จักรยาน
สุนทรก็ร้องได้เพลงที่สองรับแล้วสี่หมื่น
อีกสองหมื่น รับไปสองหมื่นบาทครับ อยากจะแจกเขาเหลือ
แต่ว่าสามคนได้จักรยานคนละคัน

ปกติสอบได้เกรดอะไร ที่
คะแนนก็ได้ที่ สิบเอ็ด

ที่สิบสี่ สิบสี่คนเล็กคนเล็ก

ห้องหนูมีสิบสามคนค่ะ

เป็นระยะระยะในการเช็คเกรด

จะเอาจักรยานคืน

เพราะฉะนั้นตั้งใจเลย

อกหักจากปากใต้คุณเอกชัย

ยืนนานแล้วว่าไหวไหมเนี่ย เอาจริงๆนะเดี๋ยวไปป่วย ได้สบายครับ

ตอนนี้มาถึงเพลงที่สาม
เพลงที่สามนี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาทถ้าทำได้

มีออกอาการหนักใจเหมือนกันใช่ไหมครับ
คุณสุนทรแสดงว่า

เมื่อกี้เมื่อกี้ยังจำไม่ได้ ครับตอนนี้นึกออกแล้วครับ

ที่ผมเคยร้องล่าสุดเกือบยี่สิบปีแล้วนะ

ตอนนี้มาถึงช่วงเวลาสำคัญ
คุณสุนทรต้องตัดสินใจให้ดี
ถ้าไม่มั่นใจคุณสุนทรอยากหยุดตอนนี้

มีตัวช่วยอยู่สามตัว

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สาม

จะสู้หรือจะหยุดครับ
ตกลงว่าสู้

เมื่อยังหอมเธอก็โหย
ครั้นกรีบโรยร่วงแล้วใจ

ร้องได้
ค่า สี่หมื่นบาท

ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต